คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยจากกรณีเมื่อช่วงเย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ
มีคนไปเจอเหมือนกับหัวคนลอยมาในคลองปลาปลา
คนก็ลองเอาไม้เขียดูอ้าวเป็นศพคนจริง
เป็นศพผู้หญิงนะคะอายุสักประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี
แล้วก็มีรอยสักเป็นรูปผีเสื้อที่หัวไหล่ด้านขวา
ตอนพบศพตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรติดตัวเลย
ประจำตัวประชาชนอะไรก็ไม่มีตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
สุดท้ายก็รู้แล้วนะคะว่าศพที่ลอยมาในคลองประปา
คือนางสาวฟ้าหัดไทยอยู่สิน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ก็พบว่านางสาวฟ้าหาไทยเขาไปซื้อเหล้ากับบุรี

ใช่ที่สาขาประชาชื่นซอยแปดค่ะ
ทุ่มวันอังคารที่ยี่สิบสองสิงหาคม
ตำรวจก็เลยไปคุยกับคนขายที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ
คนขายก็บอกว่าตัวนางสาวฟ้าหาไทยเนี่ย
เขาไปซื้อของแล้วเขาก็บอกกับคนขายว่า
วันนี้พี่ขอจัดเต็ม

นี่คือเป็นภาพสุดท้ายที่เห็น
หลังจากนั้นมาเจอก็คือเป็นศพลอยอยู่ที่คลองประปาค่ะ

ทีนี้เราก็เลยตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
นักข่าวของเราคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ

มาลงที่ปากซอยประชาชื่นซอยแปดนะคะ

แล้วก็ทั้งสองคนเขาก็เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ออกมาซื้อลูกชิ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อด้วย
ก็เอามากินกับเหล้าอะค่ะเป็นกับแกล้มอะไรแบบนี้

เพราะว่าคิดว่าก็เป็นนักเที่ยวที่เขาดื่มเหล้ามาหาของกินกันตามปกติ

ก็เห็นนางสาวฟ้าหาไทยคนนี้
เดินไปที่สะพานข้ามคลองประปา
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยนะคะ
นั่งรถมอไซค์วินมาเห็นเขาพูดกันใช่

แล้วก็ก็ประมาณนั้นแหละที่ที่ดูกล้องวงจรปิดเขาอะ

ผู้หญิงผู้หญิงใส่เสื้อกล้ามนี่
เสื้อสีอะไรผมไม่รู้แต่ใส่ขาสั้นผมทอง
ตัวขาวไม่ขาวมากผมตัวเล็กอะ

เขาบอกว่าน่าเดินเข้าไปซื้อเหล้าหรือไงนี่แหละ

ซื้อเหล้าก็เห็นหน้าตาแดงหน่อย

กันสองคนอยู่ ใช่แล้ว สักพักหนึ่ง
ยังไงก็ไม่รู้ผมก็เข้าบ้าง น่าจะไม่ใช่พี่
เนี่ยค่ะจากข้อมูลที่คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะ
ก็สอดคล้องกับผลการชนะสูตรศพที่ทางพันตำรวจเอกสมเกียรติสนใจผู้กำกับสนเตาปูนกับพนักงานสอบสวนนะคะ
ที่บอกว่าตัวผู้ตายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเลยนะคะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน
แต่เพื่อความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้ตายเนี่ยตำรวจเขาก็เลยตั้งประเด็นเอาไว้สองเรื่องนะคะ
เรื่องแรกก็คือผู้ชายที่มาด้วยกันนะคะทำให้ตกน้ำเสียชีวิตหรือเปล่า
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนนะคะ
หรือผู้ตายเดินตกน้ำเสียชีวิตเอง
เป็นการตั้งสันนิษฐานแบบกว้างไว้ก่อน
ใช่ค่ะเราก็เลยไปดูด้วยนะว่าที่สะพานข้ามคลองประปาเนี่ยมันมีรั้วเร้อกั้นอะไรหรือเปล่านะ
ว่าถ้าเกิดตกไปเองเนี่ยมันมีโอกาสตกไปเองได้ไหมนะคะ
ก็สะพานข้ามคลองจริงแล้วปกติก็จะมีรั้วกั้นเพื่อป้องกันการพลัดตกน้ำนะคะ
แต่ว่าสะพานข้ามคลองประปาเนี่ยค่ะไม่มีรั้ว
ไม่มีรั้วก็อาจจะนะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นางสาวฟ้าหาไทยพลัดตกลงไป
เพราะว่าตอนกลางคืนมันก็ค่อนข้างมืดอะค่ะ
ไฟตรงนั้นมันก็ไม่ค่อยสว่างมากนักสองข้างทางก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ด้วย

คุณผู้ชมเดี๋ยวข้อเท็จจริงต้องรอทางตำรวจสรุปอีกครั้ง
แล้วตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
แล้วน้ำปลาปลาที่เราใช้กันมันจะใช้ได้ไหม
กลัวว่าแบบจะสะอาดหรือเปล่าจะดื่มจะกินจะใช้ได้หรือเปล่าอย่างนี้หรอ

คุณผู้ชมค่ะทางการประปานครหลวงเขาชี้แจงมาแล้วนะคะ
บอกว่ากรณีนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำปลาปลาค่ะ
เพราะว่าการประปานครหลวงมีระบบการผลิตน้ำปลาปลาตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกนะคะ
สามารถฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียสิ่งปนเปื้อนต่างในน้ำได้เป็นอย่างดี
ทางการประปาเขามีภาพเป็นแบบกราฟิกแบบชัดเลยเป็นขั้นตอนการกรองน้ำเนี่ย
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาก็มีภาพให้ดูว่าขั้นตอนกว่าจะมาถึงบ้านเรือนประชาชนเนี่ย

ใช่มีการกรองการฆ่าเชื้อทำความสะอาดเจ็ดขั้นตอนนะคะ
ทางการประปานครหลวงก็เลยบอกว่าอยากจะให้มั่นใจนะว่าน้ำประปาที่ใช้เนี่ยสะอาดปลอดภัย
เหมือนกับที่เขาโฆษณาประชาสัมพันธ์ไว้ไงน้ำปลาปลาดื่มได้ใช่ไหม

ท่านก็ไม่ต้องกังวลเขาไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหจากคลองประปาตรงนี้แล้วก็มีพวกขยะ
หมูอะไรนะหมาตายหนูตายอะไรแล้วไปถึงบ้านท่านเลยเนี่ยไม่ใช่
เขาก็ผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนนะคะ